ย้อนกลับไปอาจจะต้องสะเทือนใจหน่อยนะฮะ

คุณแม่ศรีดาคิดว่าทุกวันนี้

ก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่า
คือเราด้วยความเป็นแม่เนอะ

บางครั้งเนี่ยก็จะมี
กลิ่นน้ำหอมอะไรอย่างนี้ค่ะ

อยู่กับเราด้วยอย่างนี้

แต่ว่าบางทีมันก็มีกลิ่นน้ำหอมผู้ชาย
มาสัมผัสที่ที่จมูกเราอย่างนี้

เพราะว่าในห้องนอนที่เราอยู่เนี่ย

มาหาแม่ในสภาพที่หนาวมากเลย

เพราะว่าเนื่องจากเขาเขารู้ว่าแม่เขากลัวมาก

มันเป็นช่วงชีวิตที่เราตกอับแล้ว

ลืมตามาอุ๊ย อ๊อฟ

มันก็ไม่ได้กลัวนะก็ได้พูดคุยกับเขา

แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อ

แม่ดาครับ อ๊อฟคิดถึงแม่ดาเหลือเกิน

ก็พูดอย่างเงี้ยว่าอ๊อฟหนาว

แม่ก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมล่ะลูก

ในโรงไปให้ตั้งเยอะตั้งแยะ

หนาวเหลือเกินแม่ดาแบบว่า

เราตกอับแล้วอะชีวิตนึกภาพออกป่ะ

ทำไมล่ะลูกลูกหนาวมากใช่ไหม

ใช่ก็เอาพระเนี่ย

แล้วก็ซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้าให้ลูกอะ

ต้องหาคนมารับของ

ต้อง มีคนเนี้ยเออมีคนเนี่ยมารับ ต้องให้คนมาใส่
แล้วเขาจะได้รับตอนแรกเราก็ไม่รู้นะ

ยังไงก็ได้หนูอยากให้ลูกหนู

รับเสร็จเขาเอาไปใส่เชื่อไหม
พอเสร็จแล้วเนี่ยแม่ดาก็กลับมา

ไม่คุณแม่ ของ ของคุณยายของออฟอะค่ะอ๋อคุณ แม่คุณแม่ครับ

ออฟอยู่วัดกันสักพักหนึ่ง พอเข้าไปไปรับ

แม่ชีเนี่ยไม่ใช่องค์เดียวนะ

แปลกแต่นี่แม่ชีพูดเองนะแล้วแม่ชีไม่ได้เห็นองค์เดียว
แม่ชีบอกเราก็ถามบอกจริงเหรอคะคุณแม่ชี
จริงไม่เชื่อก็ถามดูสิแม่ชีไม่ได้เห็นองค์เดียว

ทุกคนก็แบบเป็นพยานบอกจริงค่ะจริง
เราก็ถามว่าแล้วใส่เสื้อสีอะไรคะ
ก็เราเพิ่งทำสังกฐานให้ลูกเราอะก็เป็นแบบนั้นเลย
เขาบอกอย่างที่แม่ชีบอกถ้าสมมุติจะทำจะต้องหาคนมารับใช่

จะได้ได้บุญแล้วของจะถึงเขา

มาด้วยนะ อ่า กลางวันนะเราก็บอกแต่เราไม่เห็นหรอก
เหรอคะ ลูกชายหนูเหรอคุณแม่ชี
ใช่ลูกชาย เราอะนั่งอยู่เนี่ย เขามาหาแม่ชี
ฝากฝังแม่เขาไว้ให้แม่ชีเนี่ยฝากดูแลแม่ผมด้วยนะครับ
ผมตอนนี้เนี่ยผมผมไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือแม่ผมได้
ยังไงผมฝากแม่ผมด้วยนะครับ
แล้วเราก็ด้วยความที่เราอยากรู้ว่าลูกเราจริงหรือเปล่า
เหรอคะคุณแม่เคยเห็นลูกหนูเหรอ
ไม่เคย แต่ใส่เสื้อ กล้ามสีขาวใช่ไหม
ใส่กางเกงลายสก๊อต ตรงๆเหมือนผ้าแบบกางเกงนอนอย่างนี้ใช่ไหม

คือใช่ชุดที่เขาใส่แล้วเสียชีวิต
เพราะว่าแม่ชีไม่เคยไปบ้านแม่
ไม่เคยรู้จักแม่เป็นการส่วนตัว
แล้วรู้ได้ยังไงว่า
แต่ว่าข่าวข่าวอ๊อฟก็ไม่ได้ใส่เสื้ออันนั้นออกใน
ตามหน้าข่าวที่เสียชีวิตถูกไหม
เรารู้ได้ยังไงเพราะเราเป็นคนเห็นศพอยู่

ท่านบอกเนี่ยเขามาอยู่เขาฝากฝังแม่ชีเอาไว้นะ

เมื่อกี้เห็นแม่พูดถึงเรื่องวันที่แม่เห็นคุณอ๊อฟ

คือออฟเนี่ยด้วยด้วยด้วยเขาเป็นหอบหืดมา ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วแหละอืม
น้องเขาก็เป็น แม่เองแม่ก็เป็นแต่แม่เป็นน้อยที่สุด
ยิ่งเป็นหนักแล้วเขาก็จริงเขาจะไปหลายครั้งแล้วนะ

ออฟโอ้โหนึกในใจนะอย่าเป็นอะไรนะลูก
แม่จะคุ้มครองหนูนะอะไรอย่างเงี้ยนึกในใจเนอะ
หอบแบบว่าเครื่องอะเอาไม่อยู่อะเครื่องหายใจอะ
จนตัวแบบว่าม่วงไปหมดแล้วอะ

วันนั้นคือแม่ทำอะไรอยู่แล้วแม่ถึงไปเจอเขาหรืออะไรยังไง
คือเสียงเขาเนี่ยอ๊อฟเนี่ยเป็นคนด้วยตัวใหญ่
ตัวใหญ่เพราะเขาตึงตังตึงตังปั๊บเนี่ย
เราก็รู้แล้วล่ะลูกเราเนี่ยไม่ไหว
หอบพอหอบปั๊บเราก็จะถามเขาทุกครั้งว่า
หอบใช่ไหมลูกไหวไหม
เราก็ได้ยินเสียงตึงตังตึงตัง
เราก็ขึ้นไปดูออฟเป็นอะไรอะ
กระโดดขึ้นเตียงลงเตียงหรือเปล่าครับ
แม่ดาออฟฝันครับเขาก็บอกอย่างนี้

เขาอาจจะพูดเพราะความเกรงใจเรา
ด้วยความที่ตัวเองเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย
นึกภาพออกไหมหายใจไม่ออก

ไม่เป็นไรครับแม่ดาออฟไม่ได้เป็นอะไร

ยังครับเดี๋ยวออฟเรียก เดี๋ยวออฟเรียก

เราก็ไม่ว่าอะไรเราก็ลงมานอน
ลงมานอนพอเที่ยงปั๊บเราก็ถามแม่บ้านอ้าว
นี่เที่ยงแล้วคุณอ๊อฟทานอะไรยัง

คุณอ๊อฟไม่เห็นเรียกอะไรเราก็ขึ้นไปบอก

ก็ขึ้นกันไปเรียกก็ไม่มีเสียงตอบ

ขึ้นไปเรียกก็ไม่มีเสียงตอบ

เราก็ขัดใจเธอพูดเรียกกันค่อย
เดี๋ยวฉันเองเดี๋ยวคุณขึ้นไปเอง

ก็ไม่มีเสียงตอบเราก็ออฟ

ไม่ตอบไม่อะไรไม่หือไม่อือเลย

ทำไมลูกเราไม่ตอบอะไรเลย

ก็เลยโทรไปบอกยามหน้าหมู่บ้าน
เข้ามาดูให้คุณหน่อยสิมาพังประตูให้หน่อย

คือแม่เนี่ยแม่ได้ยินเสียงเขาตึง
คือช่วงนั้นน่ะเขาอาจจะล้ม
พยายามลุกขึ้นมาด้วยความหอบอะ

เพราะตรงนี้เนี่ยเขาเขียวช้ำ

ไปเลย แล้วแม่มีรางสังหรณ์อะไรก่อน

ไม่มีเลย ก็คือคุยกับลูกชายปก
คุยตอนเช้าคุยปกติ
ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น

เป็นไปได้ไหมว่าตอนนั้นเขาอาจจะฝัน

เขาตื่นตกใจหรืออะไรอย่างนี้
ไม่รู้ตอบไม่ได้แต่รู้ว่าตึงตังแบบ

ด้วยนิสัยเขาเนี่ยเขาจะเดินลงเตียง
ฉยๆไม่ได้จนทุกคนมาที่บ้านเนี่ย

คือเขายังอยู่แล้วก็ยังกระโดดขึ้นเตียงเขาอยู่ทั้งที่เขาตายไปแล้ว คือ

ตอนที่แม่เนี่ยออกมาจากบ้านนั้นแล้ว
คนงานก่อสร้างเขาไปทำที่บ้านติดกัน

เป็นยังไงนอนหลับสบายไหม อืม

ก็สบายบ้างไม่สบายบ้างครับ

บอกทำไมเหรอทำไมถึงไม่สบายบ้างเพราะอะไร

นอนไม่ค่อยหลับเลยเป็นเสียงแบบว่า
อะไรไม่รู้คือเขาไม่รู้ว่าเราคือเจ้าของบ้านเก่า

มีเสียงผู้ชายหอบแบบอะไรอย่างนี้

ไม่มีอะไรมั้งเราก็บอกไม่มีอะไรมั้ง

บางครั้งแม่ก็ยังเชื่อว่าวิญญาณของ
คุณอ๊อฟอภิชาติโพพิมล

อาจจะอยู่ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าเขาอยู่

เพราะว่ารอปภอะไรแต่อะไร

เห็นในลักษณะยังไง เห็นในลักษณะบางที
เดินอยู่ในบ้านอยู่อยู่หน้าบ้านเลย

เอาแล้วอย่างนี้แม่ย้ายออกมาลูกชายแม่ออกมาด้วยไหม
เขาก็ยังอยู่แล้วเขาตายที่นั่นนะคะ

คือเราก็เชื่อมั่นนะเราก็ไม่รู้ว่าเรา
แต่น้องสาวเขายังอยู่ใกล้ อยู่ติดเลยค่ะเรา

แสดงว่าแม่ก็ยังมั่นใจว่าลูกชายแม่

เชื่อมั่นแล้วแม่จะตัดสินใจว่า

เพื่อที่จะเอาบ้านหลังนี้กลับมาให้ได้